รถติดชัวร์เลยค่ะชนสนั่นกลางกรุง
โอ้โหแล้วก็ช่วงเช้าคนต้องรีบเร่งไปทำงานไปเรียนหนังสือ
ใช่ค่ะเป็นรถใหญ่เจอรถใหญ่นะคะรถเมษายห้าสองสี่เฉียวชนกับรถเมษายสี่เจ็ด
แยกถนนหน้าพระรานเลยตอนเช้าบาดเจ็บไปสิบเจ็ดคนด้วยกัน
แล้วตรงนั้นถนนก็ไม่ได้กว้างหลายเลนมากด้วยนะ

โมงเช้าค่ะเวลาเร่งด่วนเช้าวันจันทร์นี้เลย
รถประจำทางสายสี่เจ็ดครีมแดงวิ่งระหว่างท่าเรือคลองเตยกรมที่ดิน
เฉียวชนกับรถเมษายห้าสองสี่ที่วิ่งมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครสนามหลวง
บริเวณสามแยกหน้าพระลานเขตพระนครค่ะ
ตำรวจสนชนะสงครามแล้วก็กู้ภัยต้องรีบตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างเร่งด่วนเลย
สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะรถเมย์สองคันประจันหน้ากัน
สภาพคือกระจกหน้าแตกทั้งคู่มีรอยบุบที่ฝั่งขวา
คนขับรถเมย์ทั้งสองคันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่นะคะ
อย่างที่บอกว่าผู้โดยสารเนี่ยเจ็บไปสิบเจ็ดคนก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็รีบเคลียร์พื้นที่เพื่อเปิดการจราจร
จากนั้นค่อยเชิญตัวคนขับรถเมย์ไปสอบปากคำที่สนชนะสงคราม
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ไปตรวจสอบข้อมูลมารู้มาว่าคนขับสายห้าสองสี่เนี่ย
ชื่อว่านายอดิเรกแอ่งสุกอายุห้าสิบสี่ปีส่วนสายสี่เจ็ดเนี่ย
ชื่อนายโอรสกล้าหารอายุยี่สิบเจ็ดปีหลังเกิดเหตุรถสองคันถูกนำเก็บเข้าอู่ของใครของมันไปแล้วนะคะ
ถามนายอดิเรกก่อนละกันคนขับรถเมษายห้าสองสี่คนนี้ไม่ได้บาดเจ็บอะไร
เขาบอกว่า ก่อนเกิดเหตุขับมาจากฝั่งท่าพระจันทร์ตามปกติ
ไม่ได้กินเลนไม่ได้ออกนอกเส้นทางค่ะ
เป็นการขับตีรถเปล่ามานะเพราะว่าสถานีสนามหลวงเนี่ยเป็นปลายทางแล้ว
ทีนี้พอถึงสามแยกอยู่อยู่เมษายสี่เจ็ดที่มีนายโอรสเป็นคนขับเนี่ย
หักหัวรถเลี้ยวขวามาทันที
เบรกไม่ทันจริงจริงค่ะจริงจริงก็พยายามเบรกแล้วล่ะ
แต่ว่าด้วยน้ำหนักของรถแรงเฉื่อยเอยความเร็วของรถเมคู่กรณีที่มาอย่างแรง
มันไม่ทันก็เลยชนเฉียวชนกัน

ขับรถของเขาด้วยก็เลยไม่สะดวกให้ข้อมูล เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาประมาทร่วมค่ะ แล้วพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าจะมีการเชิญคนขับทั้งคู่มาดูกล้องวงจรปิด แล้วก็สอบปาก